คุณผู้ชมครับพาไปที่บ้านผมดีกว่า
จังหวัดพิศนุโลกคุณพาไปคุณต้องเลี้ยงนะ ใจ

พาไปพิศนุโลกไปเจอกับชาวต่างชาติท่านหนึ่ง
ที่มีใจรักในศิลปะวัฒนธรรมไทยครับ

บินตรงมาจากสวิสแลนด์เลย

เฮ้ยนี่นี่มานี่มาเพื่อร่วมสร้างพระพุทธรูป
นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชาวต่างชาติคนนี้นะครับมีชื่อว่านายแอลโซลัน
อัลเซอร์ลันจากสวิสแลนด์
เป็นผู้ที่มีใจรักในจิตอาสาและชอบไทยแลนด์
ก็เลยมุ่งมั่นมาที่พิศนุโลกแลนด์
มาแลนดิ้งลงสู่ที่นี่เลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ

มาตั้งใจในการตัดคริสตันลงไปบนรูปปั้น
พระสยามเทวาธิราชประจำวัดแห่งนี้
เขาก็มีจิตที่เป็นจิตอาสา
แล้วก็มีความเลื่อมใสสัทธาในวัดแห่งนี้นะครับ
ก็ถามสิแบบนี้คนที่เขาเห็นทั่วไปเขาก็งงเอ๊ะ
ฝรั่งฝรั่งตาน้ำข้าวคนนี้ทำไมถึงมาช่วยสร้างพระพุทธรูปภายในวัด
ก็ไปถามเจ้าตัวแล้วครับก็คือนายแอลโซแลน
เล่าว่าตนเองเนี่ยนะครับเดินทางมาเวียนเทียนที่วัดเขาชี
พร้อมกับภรรยาชาวไทยเมื่อวันที่มีงานที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็เจอกับหลวงพ่อวิรัติเจ้าอาวาส
จากนั้นนะครับก็ได้พูดคุยกันแล้วก็หลวงพ่อบอกว่าที่วัดจะมีการสร้างพระพุทธรูป
ด้วยความที่คุณอัลเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับ มีประสบการณ์ด้านงานศิลปะมา ค่ะ
บวกกับมีความเลื่อมใสสัทธาแล้วก็สนใจในพระพุทธศาสนาอย่างมาก
ก็เลยขออาสากับหลวงพ่อมาร่วมสร้างแล้วก็ตกแต่งพระพุทธรูปวัดเขาชีแห่งนี้นั่นเองนะครับ
เท่านั้นไม่พอ นายคนนี้นายอัลโซแลนเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเคยทำงานในวงการฮาลิวูด

นี่เขาเคยเขียนแบบว่าเขียนดนตรีประกอบภาพยนตร์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง
โหนี่ระดับโลกเลยนะเนี่ยศิลปิน

นี่เขาก็เลยมาช่วยกันนะครับในการสร้างพระแบบนี้
เขาบอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกมีความสุขมาก
ก็เลยมาที่นี่แล้วก็ช่วยกันสร้างพระพุทธรูปแบบนี้นะครับ

โอ้โหแล้วนี่ประดับเพชรประดับลอยประดับอะไร
อัญมณีสวยงามมากเลย
เป็นแบบงานคริสตอลเป็นงานละเอียดปรานีตมาก

นุโมทนาสาธุกับชาวต่างชาติด้วยจริงๆนะคะ